คุณผู้ชมอาจจะเคยเดินผ่าน
เคยเดินผ่านบ้านหลังไหนก็ตาม

ขึ้นป้ายขู่ชวนสยอง
ระวัง กุมารดุ
กุมารดุครับคุณผู้ชมครับ

คุณอานนท์ปินตาวงอายุสี่สิบสองปี นี่ไงโอ้โหมีรูปด้วย นะครับอยู่หมู่สิบตำบลโป่งผาแม่สายเชียงราย เออป้ายนี้แปลก เหรอ
พี่อานนท์ขึ้นป้ายแบบนี้คือป้องกันไม่ให้ขโมยเข้าบ้านนะครับแม้ว่าที่บ้านจะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีหมาก็ตาม
แต่ที่บ้านมีกุมารดุนะจ๊ะเพราะเคยประสบกับตัวมาแล้วนะครับเลยทำ

มีท่านไหนบ้างฮะ มีโพเงินโ พทอง ปิ่นแก้ว อ่าเชิญเชิญอะไรบ้าง อ่า อ่า
ปิ่นเพชรสุพรรณีนินดำพอหรือยังโชว์แค่นี้พอ
แต่ละองค์มีอิทธิฤทธินะครับคุณน้ำแข็งนะครับแตกต่างกันไปตามความเชื่อ
แล้วองค์ไหนที่บอกว่าดุดุอะค่ะ?

นินดำเนี่ยนะสององค์ในขวดแก้วเนี่ยนะครับ
เป็นกุมารแต่ดุชอบเล่นปืน

แล้วเมื่อก่อนตอนถ้าเขาไม่อยู่บ้านนะเพื่อนบ้านก็จะเล่าให้ฟังว่า
เคยเห็นผู้หญิงผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้
เดินทำความสะอาดอยู่ในบ้านเขา
ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันนะครับ

ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านเขาช่วงกลางคืนครับ